เสี่ยงโชคคนที่เขามีความเชื่อก็ไปกราบไหว้กันเยอะครับ
เอาจริงนะท้าเวสุวรรณเราเล่าได้ทั้งปี
แล้วที่วัดที่ผมจะพาไปที่นครนายกก็มีไอ้ไข่แบบนี้ด้วยนะครับ

ที่นี่คือวัดเลขธรรมกิจ

นายกที่นี่มีสาราองค์ท้าเวสุวรรณและสาราไอ้ไข่อยู่ใกล้กับโบสถ์เก่าฮะ
การไปขอโชคลาภจากไอ้ไข่ก็ไปกระซิบข้างหูแบบนี้
ไปกราบไหว้กันให้ถูกวิธีกันเนาะ
กราบว่าไอ้ไข่แล้วก็อย่าลืมท้าเวสุวรรณที่นี่ก็มี
ก็ไปกราบไห้กันด้วยจะได้ไม่เสียเที่ยว
ยิ่งใกล้วันออกสลากแบบนี้บรรดานักเสี่ยงโชคก็มากันเยอะแล้วฮะ
มากราบไหว้ขอพรกันนะนะเช่นเดียวกับสองสาวคนนี้
วันที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้วไปเจอกับสองสาว
แล้วสองสาวก็พาทีมข่าวเราไปดูสามปองที่เธอนั้นล้วงขึ้นมา
ตามนั้นตามนั้นอะไปถามคุณพี่ท่านหนึ่งเราเห็นมาไง
เราก็แปลกใจว่าเอ๊ะพี่ครับทำไมพี่เตรียมของมาเยอะจัง
อยากรู้พี่ไปขออะไรแล้วได้อะไรกลับมา
ค่ะ คนคนนี้ฮะคุณพงประพบมีมาก
เขาเนี่ยนะครับเดินอุ้มไก่ไก่ที่เป็นรูปปั้นนั่นน่ะ
แล้วก็น้ำแดงเอามาถวายกับไอ้ไข่
ไปขออะไรไว้เขาบอกว่าขอให้ตัวเขาเองเนี่ยได้รับชัยชนะ
ชัยชนะจากอะไรพี่ไปแข่งอะไรมาครับ
เขาบอกว่าเขาไปแข่งไก่ชน
ให้ไก่ชนของเขาน่ะมีชัยชนะซึ่งมันก็ชนะจริง
โอ้โหเรียกได้ว่าสมหวังดังใจหมาย
ก็เลยรูปเอารูปปั้นไก่เนี่ยอุ้มมา
อุ้มรูปปั้นไก่มาแล้วก็น้ำแดงแล้วก็พวงมาลัยสีแดง
มาถวายท้าเวสวรรณแบบนี้ก่อนกลับ

ทีมข่าวก็มากันใช่ไหมล่ะเอา ให้มันเปรี้ยงปังกันไปเลย ค่ะ
จุดประทัดแบบนี้ฮะแล้วก็รอโบ๊ะสุดท้าย

มาอะไรอะไรมากมายอะ

เห็นแป๊บเดียวเองนะ

บอกแล้วใครตั้งใจดูคุณจะไม่พลาดแน่

มันข้างล่างอะข้างล่างมันหลุดหลุดบรรทัศน์
เลื่อนกล้องเฟรมมันตกค่ะพี่
ทั้งหมดดูแล้วใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ